เมื่อคืนที่ผ่านมาคืนวันคริสต์มัส
ก็มีกลุ่มคนงานที่เขาก็มาจากขอนแก่น
มาทำงานลอกท่อด้วยกันเนี่ยมารับงานที่น้องขามชนบุรี
แต่ก็มีคนที่เขาเขม่นกันไม่ถูกกัน
เมื่อคืนนี้ไปเล่นสนุกเกอร์ด้วยกัน
แซวกันไปเกทับกันมาถากถางกันไปมา
รุ่นน้องฟันหัวรุ่นพี่ซะเลือดอาบ
โอ้โหที่เราเล่าเล่ากันมาเนี่ยมันเริ่มจากการเมา
กันหลายข่าวมากเลยนะเนี่ยเป็นช่วงเทศกาลสังสรรค์ดื่มกันเยอะหรือยังไง
แล้วก็หลบหนีไปดูฮะเลือดเต็มพื้นไปหมด

หลังจากได้รับแจ้งกู้ภัยก็ต้องมาช่วยเหลือนะครับ
เจ็บคือนายเทียนชัยโคกศรีอำนวยชื่อเล่นชื่อจอร์ดอายุสามสิบเอ็ด
ถูกมีดฟันเข้าที่ศีรษะแผลเนี่ย คือยาวจากกลางศีรษะมาถึงหน้าผาก
ค่ะ โดนอย่างนี้เลยนะครับเลือดไหลอาบนองนะฮะอยู่ในห้องเล่นสนุกเกอร์
ของรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ตะบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
อ่าก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแหลมชะบังเมื่อคืนนี้ครับสองทุ่ม
เทียนชัยบอกว่าคนก่อเหตุเป็นเพื่อนรุ่นน้องของเขานะครับ
ชื่อนายคมสรรนันคำอายุยี่สิบอ่าเป็นรุ่นน้องของในตายอายุสามสิบแปด
ทั้งหมดก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันนี่แหละมาจากจังหวัดเดียวกันคือขอนแก่น
เมื่อคืนนี้เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับในตายนะอ่าที่เป็นอ่า
เพื่อนของนายเทียนชัยคนเจ็บนะครับ แล้วก็นายคมสรรคนก่อเหตุกับกลุ่มเพื่อน
มานั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่รีสอร์ทนะครับแล้วก็เข้าไปเล่นสนุกเกอร์
จากนั้นนายเทียนชัยคนเจ็บ เขาก็มากับเพื่อนก็มาเล่นสนุกเกอร์เหมือนกัน
ระหว่างนั้นก็มีการพูดจาถากถางกันไปมา ปกติก็คอมเมนต์กันอยู่แล้ว นะครับ ค่ะ
แซวกันไปแซวกันมานะครับถากถางกันไปมาถึงขั้นทีนี้เป็นทะเลาะกันแล้วชกต่อยกันนะครับ
ในตาย กับนายเทียนชัยเนี่ยเขาเป็นคู่กรณีกัน อืม
ตอนที่ทะเลาะกันชกต่อยกันในตายเนี่ยวิ่งฉีกหนีไป
แล้วตะโกนทิ้งท้ายไว้ว่า รอแป๊บนึงค่ะอ่า
เดี๋ยวรอแป๊บคุณรอผมแป๊บ แต่พูดไม่เพราะเหมือนผม
มีพูดขู่ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วย ใช่ไม่รู้ให้รออะไรแหละเหมือนกับจะวิ่งออกไป
มารู้ตอนหลังคือวิ่งออกไปเนี่ยเพื่อจะไปห้องพักของตัวเอง
เพื่อจะไปหยิบมีดสปาต้า นะแล้วกลับมาพร้อมกับมีดสปาต้านะครับ
ยื้อยุดฉุดแย่งมีดกัน นายคมสรร รุ่นน้องของในตาย
ช่วงที่จังหวะที่แย่งมีดกันแล้วทะเลาะกันเนี่ยชุนละมุนเนี่ย
นายเทียนชัยก็บาดเจ็บเลือดอาบนะครับนอนกองอยู่ตรงนั้น
ส่วนนายคมสรรคนก่อเหตุหลบหนีไป นี่ฮะ
ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะครับได้คุยกับเจ้าของรีสอร์ท
เจ้าของรีสอร์ทชื่อนายธินกรอายุหกสิบนะครับบอกว่ากลุ่มที่มีเรื่องกัน
ก็เป็นกลุ่มคนงานที่มารับจ้างลอกท่ออ่ามารับจ้างทำงานอยู่ที่
ในเขตเทศบาลหนองขามเป็นคนงานมาจากขอนแก่น
ก็เพื่อนกันญาติกันทั้งนั้นนะเช่าห้องอยู่ด้วยกันด้วย
ว่าหลังเลิกงานเนี่ยคนงานกลุ่มนี้จะมาตั้งวงดื่มเหล้ากัน
แล้วก็เล่นสนุกเกอร์เมื่อวานเขาได้ยินเสียงเออะโวยวาย
มีปากเสียงกันแต่ไม่คิดว่าจะถึงขั้นใช้มีดฟันกัน
ก่อนหน้านี้เคยมีทะเลาะกันมาก่อนไหม ไม่มี เย็นมันก็
เลิกงานมาก็นั่งกินเหล้ากันอยู่เปิดเพลงลืมพักเดียวมัน
ปิดเพลงมาเล่นสนุกแป๊บเดียวไม่ถึง ยี่สิบนาที
ก็ไม่ช่วยกันห้ามก็เอออยู่เฉยแปลกมันพวกเดียวกัน
แล้วอย่างนี้จะยังไงต่อจะไล่เขาออกหรือว่าจะ เดี๋ยวเขากลับแล้ว
พรุ่งนี้เช้า เป็นคล้ายๆเลี้ยงส่งสังลาจะกลับปีใหม่เฉย
เดี๋ยวก็กลับมาอีก ให้ให้เช่าต่อไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน
เพื่อนของนายเทียนชัยผู้ที่บาดเจ็บนะฮะบอกว่า
นายเทียนชัยกับในตายเนี่ย เขามีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะครับ
ก็ไม่ใช่จากอะไรหรอกตอนไปทำงานลอกท่อแซวกันไปแซวกันมา
กลายเป็นทะเลาะกันนะครับตั้งแต่ตอนนู้นไปรับงานที่ราชบุรี
ตอนนี้มาที่ชนบุรีนะครับก็ยังมีความติดใจกันอยู่นะ
ติดค้างกันอยู่ทีแรกก็คิดว่าเรื่องมันจบไปแล้ว
แต่ฝั่งในตายนั่นแหละที่ไม่ยอมจบฝั่งในเทียนชัยหรือว่าในจอร์จเนี่ยเขาจบไปแล้ว
เมื่อคืนนี้มาเล่นสนุกเกอร์กันในตายก็มาหาเรื่องในจอร์ดอีกนะครับ
แล้วนายจอร์ดเนี่ยก็ถูกนายคมสรรรุ่นน้องของนายตายใช้มีดฟันจนบาดเจ็บ
ซึ่งทางฝั่งของนายจอร์จหรือว่านายเทียนชัยเขายืนยันว่าเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะดูแล้วเนี่ย ทั้งนายคมสรรคนฟันที่หนีไปกับในตายเนี่ย
ที่เข้ามาทำร้ายกันตั้งแต่แรกเนี่ยมีเจตนาถึงขั้นพยายามฆ่าในเทียนชัย
ตอนแรกจะมีเรื่องตั้งแต่อยู่ราชบุรีแล้วแต่มีคนมาห้ามก็เลยไม่มีอะไร
ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับพี่ชายผมก็เลยว่าเออเรื่องมันจบแล้วก็น่าคงจะจบแล้วแหละ
จนมาเจอกันอีกรอบนี้รอบเดือนธันวาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเจอกัน
แล้วเราก็ไปแทงสนุกกะว่าเล่นพอหอมปากหอมคอแล้วก็จะเดินกลับบ้านเดินกลับห้องแล้ว
มันก็มีปัญหาเหตุเกิดขึ้นมานี่แหละพี่
เรื่องอย่างนี้มันไม่น่าทำให้เป็นเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่
เพราะว่าฝั่งทางผมไม่ต้องการมีเรื่อง แต่ฝั่งเขาไม่ยอมแต่ของเรา
ไม่ต้องการมีเรื่องคือมาทำงานเที่ยวสนุกแค่นั้น
ถ้าจะทำอะไรก็หนีให้มันสุดแล้วกันถ้าหนีไม่สุดก็ เจอกันเราอะ
ผมไม่ปล่อยไว้แน่ผมเอาที่สุดครอบครัวเขาก็ลูกผู้ชายเขาเขาก็มีลูกมีเมียเหมือนกัน
เราตัวคุณคุณก็มีลูกมีเมีย คุณทำอนาคตคุณเองคุณไม่คิดเลย
นี่ในอาร์มเพื่อนคนเจ็บเนี่ยบอกว่าถ้าจะหนีก็หนีให้สุดแล้วกันฝั่งนั้นน่ะ
ถ้าเจออีกนี่เขาก็เอาเหมือนกัน คืออย่าเลยฮะให้ตำรวจเขาจัดการเลยครับ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นญาติกันนะขอแก้ข่าวหน่อย
เขาแค่เพื่อนร่วมงานเนี่ยโอ้โห ส่วนอาการของนายจอร์ดนะครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับแพทย์ได้ผ่าตัด
เอาชิ้นส่วนกระโหลกที่แตกแล้วมันหลุดเข้าไปในสมอง
โอ้โห ฟังแล้วน่ากลัวมากเลย
เอาออกให้แล้วนะครับตอนนี้ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
สพนขามก็กำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามจุดที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีไป
ฟันถึงขั้นชิ้นส่วนกระโหลกนี่หลุดเข้าไปในสมอง